กับสาวงามของประเทศไทยของเราน้องชามนั่นเองค่ะ
ที่สละโสดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

รวมไปถึงสินสอดที่แบบโอเวอร์เวอร์วังอลังการมากค่ะและ
เมื่อวานนี้เป็นงานฉลองมงคลสมรส
เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเนี่ยเดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
เลี้ยงฉลองมงคลสมรสณห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพนะคะให้เป็นสวนดอกไม้นานาพันธุ์นี่ไม่ใช่งานเชียงใหม่พันไม้อะไรนะ นี่งานแต่งงานค่ะ อ่า เขาบอกสวยงามมากๆแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆ ไม่ใช่งานแต่ง ค่ะ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองสำหรับคู่วิวา
ร้อยล้านชามไอวารินแล้วก็สามีหนุ่มนักธุรกิจชาวออสเตรเลีย
เจมส์แอรอนโทมัสนั่นเองนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ออกมาโชว์ทะเบียนสมรส
พร้อมกับเผยความประทับใจที่มีต่อกันและกันด้วยค่ะ
โดยเจ้าสาวบอกว่ามันเป็นเหมือนพรมลิขิตเลยค่ะ

ก็ทำให้ได้มาใช้ชีวิตร่วมกัน
สำหรับประเด็นสินสอดที่หลายคนเมาส์กันเหลือเกิน
บอกว่าเป็นร้อยเป็นล้านเนี่ยร้อยล้านเนี่ยฮือฮากันไปก่อนหน้านี้
ออกตัวเลยว่าครอบครัวชามเองไม่ได้เรียกร้องสักบาทเลยนะคะ
เขารักของเขาเขาก็เลยให้ด้วยใจ
ผู้หญิงแบบสวยมีค่าวางตัวดีก็อย่างนี้นะคะ

เจ้าบ่าวพ่อบุญทุ่มก็ลงทุนเปิดบริษัทให้ด้วย
เพื่อมาใช้ชีวิตที่เมืองไทยแบบเต็มตัวนะฮะ
เลยทิ้งชีวิตที่นู่น

เพราะจะได้อยู่ใกล้ชิดกับภรรยาสาวคุณชาม

เอาไปติดตามเสียงสัมภาษณ์กันซิว่าไงมั่ง
ที่บ้านชามรักเจมส์ตรงที่ว่า
เขาเป็นคนที่แข็งแกร่ง แล้วแนวฝรั่งอะค่ะเขาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวของตัวเอง
อย่างที่บ้านชามก็บอกว่าไม่ บ้านชามไม่เรียกร้องอะไรหรอกค่ะ
แต่นับจากวินาทีนี้ไป เขาทำได้เท่าไหร่ให้ชามหมด
เป็นธุรกิจที่เขามาเปิดที่เมืองไทยเขามีอยู่ที่ออสเตรเลียแล้ว
ตอนนี้มาเปิดที่เมืองไทยด้วยเป็นชื่อชามนะแล้วก็ ตอนนี้ก็จะย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้ว
สิ่งที่เขาสัญญาก็คือว่าเขาสัญญาว่าจะรักและดูแลชามตลอดไป
แล้วก็เขาสัญญาว่าจะไม่ทำให้ชามเสียใจหรือร้องไห้เลย
แล้วก็บอกว่าเราจะไม่อยู่ด้วยกันแค่ชาตินี้แต่จะอยู่ด้วยกันทุกชาติไปค่ะ

ฉันสตันฉันฟังแล้วฉันสตันฉันไม่มีคำพูดใดเลยเพราะว่าฉันอึ้งอยู่ฉันดีใจแทนนะคะ

แล้วก็แม้ว่านับจากนี้นะคะจะต้องพ่วงสถานะแม่บ้านให้สามีตาน้ำข้าวอีกหนึ่งตำแหน่ง
แต่นักแสดงสาวดีกรีนางงามอย่างคุณชามก็ยืนยันว่าไม่ทิ้งงานในวงการแน่นอนค่ะ